อีกหนึ่งคนก็คือพี่ก้องสหรัฐไม่น่าเชื่อนะ
ก้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่งานดนตรีงานคอนเสิร์ตงานร้องเพลงเนี่ยหายไป

ตอนนี้พี่ก้องบอกว่าเริ่มกลับมาปกติแล้วค่ะ
บอกว่าช่วงที่ผ่านมาโอ้โหเงียบเหงาจริง
ทีมนักดนตรีก็ได้รับผลกระทบกันมากมาย
เจ้าตัวก็เลยมีการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือด้วย
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วมีงานเข้ามาบ้าง
ก็เชื่อว่าต่อไปเดี๋ยวงานก็จะมีมากขึ้นดีขึ้นเรื่อยนะคะ
ส่วนที่เจ้าตัวหันมาเล่นโซเชียลเยอะขึ้น
นี่พี่ก้องเขาก็บอกว่าที่เปิดอินสตาแกรม
ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกใหม่ให้ตัวเอง
แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นแบบเสพติดโซเชียลนะ
เล่นพอประมาณจ้า
เมื่อก่อนก็เรียกว่าเยอะกว่านี้เยอะครับ

สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์

เดือนหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็สามงานก็ดีใจ
แต่ก็เข้าใจว่าทุกคนโดนเหมือนกันหมด

จะต้องจัดอะไรที่เป็นแบบ
โคกับทางร้านหรือโคกับอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องเรียกว่าสร้างงานขึ้นมาเอง

รูปสวยก็สนุกดีนะ
มีรูปอะไรสวยมันก็เออเอาไปลงดีกว่า

แล้วก็คราวนี้ก็จะไปเรื่อยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
ก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่เริ่ม

ไม่ถึงกระติดแต่ว่าก็มีรูปอะไร
เราอยากจะลงรูปนู้นรูปนี้ก็ ถ่ายแล้วก็เอารูปนี้ลงเลย